ดังนั้นเขาจะใช้สิทธิ์ในการบอกเลิกกรมธรรม์ประกันภัย
การติดเชื้อแบบที่อะไรนะเจอ เจอจ่ายจบ เจอจ่ายจบ

สิ้นสุดความคุ้มครองทั้งฉบับ
จะคืนเงินในอีกสิบห้าวันข้างหน้า

ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม

คอปภเหมือนเป็นหัวหน้าทางบริษัทประกันภัยทั้งหมด

คอปภก็คือคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย

หลายคนก็มองว่ามันจะคล้ายกับโดมิโน่ไหม

บริษัทประกันภัยต่างขอเอาตามด้วย

ต้องออกมายืนกรานยืนยันว่าแค่เขาคนเดียว

นวลพันธ์ล่ำซำเมืองไทยประกันภัย
ท่านก็ยืนยันนะครับบอกไม่มีการเลิกครับ
เดินหน้าคุ้มครองต่อตามเงื่อนไขของกรมธรรม์ประกันภัย
เช่นเดียวกับกรุงเทพประกันภัย

ไม่มีนโยบายบอกเลิกกรมทันที่ลูกค้าทำประกันโควิดไว้

ส่วนวิริยประกันภัยฟังชื่อนี้ก่อนนะ
วิริยะตอนแรกเขาก็บอกเขาก็เป๋เหมือนกันนะ
เป๋คือจะเลิกตามสินมั่นคงเหมือนกัน
แต่สุดท้ายแล้วก็มีการพลิกกลับมายืนยันอีกทีว่า

ยืนยันว่ามีการคุ้มครองการประกันโควิดเนี่ยเหมือนเดิม
ไม่จริงเลย fake news มายืนยันว่าไม่จริงนะฮะ ยืนยันคือคุ้มครองตามปกติเหมือนเดิม ส่วนย้อนไปสินมั่นคงประกันภัยเทลูกค้าแบบนี้เมื่อวานนี้ร้อนขนาดไหน อันนั้นเป็น fake news
ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งอยู่ช่วงเวลาหนึ่ง
ถือว่าร้อนแรงมากเพราะว่าหลายคนก็เป็นลูกค้าสินมั่นคง
แล้วอยู่ดีมาเทอย่างนี้ได้ยังไงนะฮะ
ขึ้นอันดับหนึ่งความไม่พอใจของลูกค้าเนี่ย
เรียกว่าถล่มยับเยินยู่ยี่
ร้อนแรงขนาดนี้ขยับไปที่ท่านเลขาคอปภ.
ท่านสุธิพลทวีชัยการบอกสองเรื่องนะ
เรื่องแรกขอคุยกับสินมั่นคงก่อนนะ
เรื่องแรกขอคุยเรื่องที่สองขอห้าม
ห้ามเลิกห้ามสินมั่นคงยกเลิก
จะขอห้ามแต่ถ้าเขายังทำ
เขายืนกรานว่าจะขอยกเลิกตามสิทธิ์ที่บริษัทประกันภัยมี
ต่อลูกค้าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย
ทางคอปภก็จะเดินหน้าลุยต่อ
ลุยต่อแปลว่าอะไรลุยต่อคือจะใช้กฎหมาย
ใช้ข้อกฎหมายในการบังคับว่าห้ามเลิกนะฮะ
ส่วนสภาองค์กรผู้บริโภคก็ยินชูมือแล้ว
หากใครเป็นผู้เสียหายเดี๋ยวยินดีที่จะลุยฟ้องบริษัทประกันภัยให้เลย
มันยกเลิกได้กรณีเดียวคุณผู้ชม

คนทำประกันทุจริตช่อฉน
เพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์จากประกันนั้น

อันนี้บริษัทประกันสามารถบอกยกเลิกกรมฐานได้

หมายความว่าสินมั่นคงไม่สามารถจะยกเลิกกรมทันทุกกรมทัน

ซึ่งต้องคุ้มครองประชาชนต่อไป

ใครที่ทำสินมั่นคงไว้ก็สบายใจได้

จัดการให้ ใช่ ครับ ใช่ค ป ภจะจัดการให้นะคะ